เจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าเอาผิดสำหรับในทุนที่บุกรุกผืนป่านะคะ
ล่าสุดค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
พร้อมด้วยทหารและเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้
ก็ได้ลงพื้นที่นะคะไปประกาศเลยว่า สิบเก้า รีสอร์ท
ที่บุกรุกภูทับเบิกให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
และออกไปจากพื้นที่ภายใน สามสิบ วันตามคำสั่งคอสอช.
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ทหารชุดปฏิบัติการพิเศษ
ศูนย์การประสานปฏิบัติการที่สี่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
หรือกอรมนกว่า สองร้อยห้าสิบ นาย
และนายบัณฑิตเทวีธิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
เดินทางฝ่าสายฝนไปเลยค่ะไปติดประกาศ
แจ้งเตือน สิบเก้า รีสอร์ทบนภูทับเบิก ให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
พร้อมทั้งต้องย้ายออกไปจากพื้นที่ภายใน สามสิบ วันนะคะ
ตามคำสั่งคอสชเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
เรื่องมาตรการในการแก้ปัญหาการครอบครอง
และใช้ประโยชน์ที่ดินป่าภูทับเบิก
ในท้องที่ตำบลวังบานและตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่า
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์บอกว่า
ที่ผ่านมาอำนาจของจังหวัด
ไม่สามารถลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือเรียกค่าเสียหายจากผู้ประกอบการได้ค่ะ
ต้องอาศัยอำนาจตามคำสั่งคอสชเข้าดำเนินการ
เพื่อบังคับใช้กฎหมายกับผู้ประกอบการ
โดยจะปฏิบัติกับผู้ที่ถูกสารพิพากษาให้ออกจากพื้นที่
และรื้อถอน สิบสาม ราย ตั้งแต่ปี สองพัน
ที่จำเลยไม่เคยปฏิบัติตามคำสั่งสาร
และรีสอร์ทที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์
ตรวจสอบแล้วพบว่าอาคารไม่มั่นคงแข็งแรง
เกิดอันตรายจำนวน หก ราย
ซึ่งเจ้าของรีสอร์ทต้องลื้อถอนภายในกำหนดระยะเวลา สามสิบ วัน
นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ขณะที่นายปุญญพัฒน์พัฒนฉัดรุ่งรุษ
หนึ่งในเจ้าของรีสอร์ทที่ต้องลื้อถอน
ก็ไม่ยอมเซ็นคำสั่งในที่การรับทราบคำสั่งนะคะ
จากเห็นว่าตัวเองนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรม
เจ้าที่ใช้เวลาเจรจาครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายก็ต้องนำป้ายประกาศไปติดเอาไว้
หลังจากนี้ถ้าหากเจ้าของรีสอร์ทจะต่อสู้คดีก็สามารถทำได้ค่ะ
แต่หากครบกำหนดแล้วยังไม่รื้อถอน
เจ้าหน้าที่จะเข้าไปรื้อถอนเอง
พร้อมเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ประกอบการด้วยค่ะ